ข่าวดีเรื่องของค่าไฟมาฝากคุณผู้ชมนะครับเนื่องจากว่า
ประมาณสักงวดเดือนกันยายนนี้ครับ
ค่าไฟที่เราใช้อยู่อาจจะปรับลดลงได้
ประมาณยี่สิบสตางค์ต่อหน่วยด้วยกันนะครับ
เรื่องนี้มีการออกมาเปิดเผยจากทางด้านของ

คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากรกภก็บอกว่า
งวดเดือนกันยายนยาวไปถึงธันวาคมเนี่ยมีโอกาสสูงครับในการปรับลดลงมา
อย่างน้อยนะครับยี่สิบสตางค์ต่อหน่วย
ปัจจุบันคุณผู้ชมจ่ายค่าไฟอยู่ที่ สี่บาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อหน่วย
ถ้าลงไปยี่สิบก็จะเหลือสี่บาทห้าสิบสตางค์ต่อหน่วย
ส่งผลดีกับเรื่องของต้นทุนในการผลิตไฟฟ้า
ประกอบกับเรื่องของปริมาณก๊าซในอ่าวไทย
ก็สามารถผลิตเองได้เพิ่มมากขึ้น
ก็เป็นสองปัจจัยนี้ครับทำให้ลดต้นทุนเรื่องของค่าไฟฟ้าได้
แต่ว่ายังคงต้องรอติดตามปัจจัยต่าง
ซึ่งเดี๋ยวจะมีการพิจารณาอย่างรอบด้าน
จากนั้นเดี๋ยวก็กลับมาเสนอที่ประชุมกรกภ.
เห็นชอบต่อไปว่าจะปรับลดค่าไฟได้หรือไม่อย่างไรนะครับ
ในส่วนของคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง
หรือว่าก๊าซหุงต้มประมาณสักต้นสัปดาห์หน้
เพราะว่าเดี๋ยวจะดูว่าจะสามารถตึงราคาไปจนถึงสิ้นสุด
ในเดือนมิถุนายนนี้ที่มันจะหมดแล้วจะทำอย่างไรต่อไป
ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของรัฐบาลรักษาการ
เดี๋ยวคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานจะดูแลกันต่อ
เพราะว่านโยบายเหล่านี้จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้
เพราะว่าต้องเป็นไปตามกลไกของกองทุนน้ำมัน
อาจจะต้องดูแนวทางเพื่อไม่ให้กระทบกับประชาชน
ซึ่งสุดท้ายอาจจะต้องรอรัฐบาลใหม่เข้ามาพิจารณา
ว่าจะตึงราคาก๊าซหุงต้มต่อไปหรือไม่นะครับ